เอาไปดูเรื่องสยองสยองกันหน่อย

วันดีคืนดีมันหายไปไหนครึ่งหนึ่ง

ไปเจอภาพนี้ไปดูครับ
ไก่ในกรงเนี่ยมีเจ็ดตัวทั้งหมด

ตอนนี้อยู่ในท้องมันตัวใหญ่หนึ่งตัว

เห็นไหมอีน้องไก่สองตัวนี้ไม่กล้าขยับเลยอะ

เป็นกูคงจะแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาล่วงแล้วอะ

กูลุ้นอะไรรู้ไหมลุ้นกู้ภัยจะมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยมันหันไปหาไก่แล้วทุกคน ดูทุกคน เฮ้ยเฮ้ย มันจะกิน
ตีนเหยียบมันมาหลัง หลายคนคง
คิดเหมือนเราสามคนคนที่ถ่ายคลิปช่วยไก่ก่อน

เพราะว่าอยู่ในท้องไปแล้วหลายตัว

คือไก่จะรอดไหมตัวนี้

โอ้ว่ามันกินไปแล้วท้องป่องแล้วคุณผู้ชมครับ

นะฮะก็เป็นคลิปที่เจ้าของไก่เขาถ่ายเอาไว้แหละฮะ
งูเหลือมตัวเบลอเลยยาวสี่เมตร
เลื้อยเข้าไปเขมือบไก่ในกรงของเขา
กว่าจะมาเจอก็เหลือเท่านี้แหละครับ
แล้วมันก็พยายามจะเลื้อยออกมาอ้าปากกว้างแบบนี้เลย
แล้วสุดท้ายมันเลื้อยกลับเข้าไปเพราะว่าเหมือนยังไม่อิ่ม
อีกตัวหนึ่งรออยู่ในกรงจะกลับไปกินต่อ
แต่ว่าระหว่างที่เขาถ่ายไปเขาแจ้งกู้ภัยไปแล้วนะ
ว่าให้มาช่วยเขาก็ไม่กล้าเปิดออกมากลัวมันจะเลื้อยมาโดนเขามาฉกเขา
สรุปแล้วเนี่ยงูเหลือมตัวนี้นะฮะกินไก่เข้าไปต้องสี่ตัวเหลืออยู่สามตัว
แต่เรื่องของตัวเลขก็ต้องมาความยาวของงูสี่เมตร
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่อ่ารถกู้ภัยที่มาทะเบียนรถหนึ่งเจ็ด
ไก่ในกรงมีเจ็ดตัวโดนกินไปสี่เหลือสามตัวอืมอ้าวแล้วแต่ตัวเลขมันก็ผัวพันกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ
หรือเป็นเจ็ดเป็นสี่เป็นสามหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ในสิ่งอื่นใดสงสารเจ้าไก่ตัวนั้นนะฮะ
แต่มันรอดนะครับมันรอดนะครับ อืม ค่ะ คุณผู้ชม